ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ

ใช่แล้วค่ะนักเรียนตบกันอีกแล้วนะคุณผู้ชม
ดูต้นคลิปเนี่ยว่าหดหูใจว่าละเหี่ยใจว่าสะเทือนใจแล้ว
ท้ายคลิปหนักกว่านั้นเพราะอะไร

ไป ไป
โหดมาก นี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะอย่างที่ที่ฉันบอกไปเลยนะคุณผู้ชม
ต้นคลิปเนี่ยว่าหดหู่สะเทือนใจแล้วหนึ่งต่อหนึ่ง
คนหนึ่งเนี่ยที่เป็นมือตบเนี่ยลักษณะเหมือนใส่ชุดนักเรียนคอซองอะค่ะ
มัธยมต้นอยู่เลยอะอีกคนหนึ่งเนี่ยชุดไพรเวทชุดอยู่บ้านเสื้อ สีดำตอนแรกต้นคลิปคิดว่าหนึ่งต่อหนึ่งแต่สุดท้ายคุณเห็นผู้ชาย เสื้อสีน้ำเงินไหม เนี่ยค่ะ ท้ายคลิปปุ๊บเห็นจังหวะที่เขาเสยคางผู้หญิงคนนี้ไหมคะเตะเสยคางเลยค่ะ ค่ะ ค่ะมาจาก ไหนอะ
ทาเลยค่ะ ใช่เนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ เราให้ดูอีกครั้งนะคุณผู้ชมอย่าต่อว่าเราเลยว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาคลิปความรุนแรงแบบนี้มานำเสนอข่าวเราอยากให้สัง โอ้ยแรงผู้ชาย โหดมาก

ตระหนักรู้กันนะคะว่าครอบครัวเองเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหน่วยเล็กๆของสังคมแต่สำคัญที่สุดยังคงต้องใส่ใจลูกหลานของท่านเป็นพิเศษนะแล้วก็สังคมเองยังต้องเข้มข้นเรื่องของการดูแล
นักเรียนเป็นพิเศษนะคะเพราะภาพแบบนี้เราเห็นกันบ่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนเหรอเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เราก็พยายามที่จะไปสืบเสาะหาข้อมูลเพิ่มเติม
คุณเห็นใช่ไหมผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าเสื้อยืดสีฟ้าค่ะ ที่สุดท้ายท้ายคลิปมาเตะเสยคางน้องผู้หญิงที่ถูกตบด้วยนะคะ ครับ
เราพยายามไปหาข้อมูลนะคุณผู้ชมสุดท้ายเป็นกู้ภัยอยู่ที่หางดง
คุณคิดดูสิเป็นอาสาสมัครกู้ภัยอยู่ที่หางดงค่ะ ทำไมไม่ช่วยชีวิตคน
แล้วหนักกว่านั้นหดหูกว่านั้นคุณเห็นไหมเนี่ย สภาพน้อง
ขึงน้องค่ะจับน้องแล้วถ่ายคลิปลักษณะคือประจานโชว์ค่ะว่านี่คือฝีมือของฉันนะคะ
ประกาศศักดานี่ฝีมือของฉันประมาณเนี้ยคุณแล้วตอนที่จับน้องขึงเนี่ย
น้องอาเจียนแล้วสักพักหนึ่งน้องไม่ได้สติแล้วอะค่ะ ยังไม่เอาน้องไปส่งโรงพยาบาลยังไม่ได้มีจิตสำ โอ้ตายแล้ว
นึกใดๆทั้งสิ้น ใช่ ไง ชาวเน็ตบอกว่าพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะอย่าใช้คำว่าวิจารณ์เลยน้อยไปด่ากันยับเลยนะคะ ปกตินะหน้าที่คุณนะ ใช่ค่ะ ต้องช่วยชีวิตคนต้องกู้ภัยนะ
วิพากษ์วิจารณ์ด่าเด็กที่ไปลงมือตบเขาแล้วก็ผู้ชายที่เราเฉลยตอนท้ายว่าเป็นกู้ภัยเนี่ยนะคะ เออยังไง
คือกู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วนะคะ
บอกว่าขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับกระทำลงไปรู้เท่าไม่ถึงการ
การกระทำครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับศูนย์กู้ชีพขออภัยด้วยนะครับ
นักข่าวของเราเนี่ยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเปิดวาร์ปเปิดวาบอะเนี่ยเนี่ยเฟซบุ๊กส่วนตัวของเขาค่ะ
เราถามไปยังต้นสังกัดของอาสาสมัครกู้ภัยเสื้อสีฟ้าที่อยู่ในคลิปเนี่ยคนเดียวกันค่ะคุณ
เปลี่ยนชุดแล้วได้รับคำตอบว่าชายวัยรุ่นคนดังกล่าวเนี่ยอายุยังน้อยค่ะ
เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมาช่วยงานลักษณะนิสัยคือตุ้งติ้ง ชอบคบกับแต่เพื่อนผู้หญิง
รับว่าทำลงไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบอยากทำเพื่อโชว์เพื่อน
ทางรุ่นพี่ได้เรียกตัวมาอบรมไปแล้วนะคะตอนนี้ให้หยุดทำกิจกรรมทุกอย่างเกี่ยวกับหน่วยงานแล้ว
เพราะก็ถือว่าทำให้หน่วยงานเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยส่วนเรื่องของคดีความเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ก็เป็นเรื่องของน้องผู้หญิงผู้เสียหายที่จะต้องไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่
และถ้าเกิดว่า ประสงค์ที่จะดำเนินคดีก็ต้องว่ากันไป
ตามกระบวนการของกฎหมายนะ คือไอ้คลิปแบบนี้เราเห็นก็สะเทือนใจก็จริง
แต่ลองนึกภาพดูผู้ปกครองเขาเห็นจะรู้สึกยังไงทั้งฝ่ายที่โดนกระทำ